ครับคุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งเขาชวนเพื่อนไปตกปลานะครับคุณผู้ชม
นั่งตกปลาไปตกปลามาเหลือไปเห็นวัตถุบางอย่าง
นึกว่าเป็นเศษเหล็กนึกว่าเป็นสว่าน
ก็เอากลับมาที่บ้านหวังจะเอาไปขายมาแลกข้าวกินคุณผู้ชม
เอามาให้เพื่อนบ้านดูเพื่อนบ้านบอกโอ๊ยสว่านที่ไหนอะ
ระเบิดโอ้โหแล้วมันคือระเบิดที่พร้อมจะทำงานด้วยคุณผู้ชม
โอ้โหโชคดีนะฮะไม่มีใครไปแกะไปทำอะไรมันเพราะว่าไหน
นี่นี่แบบนี้แบบนี้ โอ้โหไม่ใช่สว่านแล้วพี่
คุณผู้หญิงเขานึกว่ามันสว่านเห็นมันส้มเห็นมันเรียวแบบนี้เออเอากลับไปขายดีกว่า
นี่คือ ลูกยิงลูกระเบิดแบบหนึ่งเลยนะ ถูกต้องเขาเรียกว่าคหกศูนย์นะฮะอนุภาพมัน
ถ้ามันระเบิดนะคุณผู้ชมประมาณสักร้อยเมตรอะ รัศมีร้อยเมตร
ร้อยเมตรนะครับนี่ฮะโอ้โหวุดหวิดแล้วคุณผู้ชมเรื่องนี้นะเกือบไปแล้ว
คนที่ไปเจอชื่อว่าประกายมาสชัยมฤดีเขาบอกว่าเขาอยู่ที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่ครับ
ในซอยธรรมวิทยาหมู่สองนะฮะตำบลสัตหีบนะฮะอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก็ชวนเพื่อนออกไปหาหอยไปตกปลาตามภาษากันที่บริเวณสวนของกรมหลวงชุมพร
ตกปลาเพลินเหลือไปเห็นเฮ้ยอะไรส้มเป็นเหล็กเออเอาเอากลับไปขายดีกว่า
น่าจะเป็นสว่านนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปขายมันก็ได้เงินมา
เขาบอกว่าสามีออกเรือหาปลาไปตั้งนานไม่ทิ้งตังค์เอาไว้ให้ก็จะไปขายแล้วก็มาแลก
ไปซื้อข้าวกินเขาว่างั้นอันนี้คนไปเจอนะฮะ
เธอก็อะได้หิ้วอันนั้นมาซ้อนท้ายรถเพื่อนกลับมาที่บ้านรถจักรยานยนต์นะฮะ ครับ
กลับมาที่บ้านนะฮะเขาก็เอาไปให้เพื่อนดูให้ดูหน่อยสิมันอะไรมันขายของเก่า
พอจะได้เงินเปล่าอะไรอย่างนี้ให้เพื่อนข้างห้องดู
เพื่อนข้างห้องไปเห็นบอกบ้าหรือเปล่านี่มันไม่ใช่สว่างมันคือระเบิด
ทีนี้ก็วางทิ้งแบบนี้แล้วก็วิ่งหนีตัวใครตัวมันคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดมาระหว่างนั้นก็เอายางรถยนต์ไปล้อมไว้ก่อน
หัวหน้าชุดเก็บกู้ก็บอกว่าโอ้โหดีนะที่ไม่ทำอะไรกับมันซะก่อนไม่เอาไปเรื่อยเอาไปขายซะก่อน
เพราะว่ามันคือระเบิดคอหกศูนย์แม้มันจะสภาพเก่าสีมันจะถลอกแต่มันก็พร้อมระเบิดพร้อมใช้งาน
นุภาพมันเนี่ยระเบิดอันนี้รัศมีมันทำลายล้างเนี่ย

ถ้าเกิดว่าไปทำอะไรกับมันไม่เหลือแน่

คนที่เขาเจอแล้วก็เพื่อนเนี่ย

อาจจะมีคนบาดเจ็บและเสียชีวิต
ก็ได้นะครับเออระวังด้วยแล้วกันนะฮะ